แต่ว่าอีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวนี้เขาก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
ครอบครัวของคุณแม่เอมมี่มรกฏนี่
ไปไหนมาไหนก็ได้กำลังใจดีจากทั้งคุณสามีแล้วก็ลูกชายน้องสายน้ำนะคะ
นี่ค่ะความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องสายน้ำคุณต้องดูนะ
คือชีวิตของคุณแม่ลูกหนึ่งตอนนี้แฮปปี้มากเลย
คุณสามีตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกเป็นลูกลูกตลอดเลย
ส่วนจะมีลุ้นลูกสาวอีกคนหรือไม่คุณแม่เอมมี่ออกตัวชัดว่าอยากมีนะ

ดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงให้เขาเป็นคนดีมีเพื่อนเพื่อนอีกเพื่อนสนิทอีกบ้านนึงเนี่ยเขาก็เพิ่งจะตั้งครรภ์ลูกสาวเราก็เลยอะถ้าเกิดเราไม่มีเราก็จะเลี้ยงคนนั้นนั่นแหละเป็นลูกสาวเรา อืมคุณแม่
เมียอยากมีลูกสาวอีกสักคนนึงจะได้เป็นเพื่อนเล่นน้องสายน้ำแต่ว่าคุณสามีบอกว่าไม่ดีกว่าอยากเลี้ยงน้องให้เป็นคนดีคือคนเดียวแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุดอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละครอบครัว